ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือที่เราเรียกกันว่าซาเร็ก สองพัน
ซึ่งเป็นการฝึกซ้อม ซาเร็กซ์ ครั้งที่ สามสิบเก้า จุดเอ่อรวม
เมื่อมีการนำผู้บาดเจ็บออกจากอากาศยานที่ประสบอุบัติเหตุแล้ว
จะมีการนำทุกท่านนะคะมาเอ่อรวมพลกันณจุดนั้นก่อน
ก่อนการคัดแยกนะคะ ผู้ได้รับบาดเจ็บตามเต็นท์สีต่อไป
เต็นท์ที่กำลังกางขึ้นนะคะจะเห็นการคัดกรองผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะต่อไปนะคะ
ถูกต้องครับทั้งทีมแพทย์ของกองบิน ยี่สิบสาม นะครับ
จะมีแพทย์ที่เตรียมความพร้อมในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ
ภาพกลับไปนะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีครีมออกมาได้ขนาดนี้นะครับ
เรามีการเตรียมความพร้อมยังพื้นที่กองบัญชาการกองทัพอากาศบริเวณดอนเมืองครับ
บริเวณฐานบินดอนเมืองจะมีท่าอากาศยานทหารสองนะครับที่กองบินหกมีความพร้อมในการลำเลียง